คราวนี้มาเป็นนางฟ้ารถแห่กันหน่อยดีกว่า
สายจวดม่วนกุ๊บต้องมาค่ะครับ

คือต้องไปจับจองพื้นที่หนาห้านหรือว่าหน้าฮานั่นเอง

เอาเต้นไปเต้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ ครับ
วิ่งสิครัชรออะไร มาแบบนี้
โอ้โหกำลังม่วนกันอยู่เลย

สุดท้ายวัวไล่ควิดไล่ชนสิคะ
คือคลิปนี้เนี่ยนักดนตรีรถแห่ไง
เขาก็เล่นเพลงใช่ไหมแม่ห้างมหาเสน่ห์ใช่ไหม
เหล่านางฟ้ารถแห่ก็โอ๊ยเต้นกันอย่างมันอะ
ลีลาท่าทางแบบไม่มีใครยอมใครแต่นี่
ดูสิก็เลี้ยงวัวอยู่ในทุ่งนาน่ะ

พอวัวมันเห็นแบบนี้ไม่รู้ว่ามันหมั่นเขี้ยวหรืออะไร
ถึงวิ่งไล่ขนาดนี้เนี่ยนะคะ

ท้าทายดีนักก็ไล่ควิดวิ่งชนไปเลย
บางคนก็บอกว่ามาเต้นรถแห่เหรอ
เปล่ามายั่วเต้นยั่วยั่วโมโหวัว
สู้ ให้สุดนี่ไง ตำนานสุดชนหมดไม่สนลูกใครนะคะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะ ระวังมันวิ่งไล่ทันนะ จะเจ็บตัวเอานะฮะ
บอกว่าเนี่ยคนในคลิปเพื่อนหนูเองค่ะ
ตอนนี้พากันโตมากแล้วเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในความทรงจำแหละ
เหล่าบรรดานางฟ้ารถแห่เอามาให้ดูเอามาให้ได้ยิ้มตาม
เต้นยั่วยั่วโมโหวัวนั่นเองนะคะ ครับ